เมื่อวานนี้สายค่ะในพื้นที่จังหวัดพังงานะคะเกิดเหตุคนร้ายค่ะเข้าไปใช้มีดนะคะ
ทำร้ายอดีตสทเมืองพังงาและภรรยาซึ่งเป็นอดีตพยาบาลเสียชีวิตในบ้านพัก
ซึ่งเป็นอาคารพาณิชย์เสียชีวิตอยู่ที่ชั้นสองของบ้านค่ะ
ตำรวจตามหาตัวคนร้ายและใช้เวลาการทำงานอย่างรวดเร็ว
ตอนเย็นสามารถจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตสองราย รายแรกคือนางเจียรวรรณสิริรักษ์อายุ แปดสิบเอ็ด ปี
ส่วนอีกหนึ่งท่านเป็นอดีตสทเมืองพังงา
คือเหตุการณ์ครั้งนี้ค่อนข้างอุกอาจเพราะว่าตามร่างกายที่เห็นจากสภาพเนี่ยค่อนข้างโหดร้ายนะคะ
วิธีการฆ่ามีแผลทั้งที่ใต้ราวนมลิ้นปี่ไหล่ซ้ายที่หน้าผากถูกทุบด้วยของมีคม
และจะเห็นที่เรา ย้อมสีภาพไว้แบบนี้ที่เห็นเป็นดำนั่นคือคราบเลือดทั้งหมดเลยนะคะ
ตำรวจใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงค่ะสามารถจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้
ชื่อว่านายพันธวัฒน์ชัยนาคีนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเขามีอาชีพรับจ้างส่งแก๊สหุงต้ม
พอควบคุมตัวได้เขาให้การรับสารภาพเลยค่ะบอกเป็นลงมือเป็นคนลงมือฆ่าจริง
แล้วก็เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะบอกว่าเมื่อวานสายสิบโมงขี่รถผ่านหน้าบ้านผู้ตาย
ปกติเขารู้ว่าบ้านหลังนี้มีลูกชิ้นทอดขายอยู่หน้าบ้าน
วันนั้นก็เลยจอดที่หน้าบ้านตะโกนถามแล้วก็เห็นผู้ตายนั่งอ่านหนังสืออยู่ภายในบ้านนั่นแหละ
มีลูกชิ้นขายไหมวันนี้แต่ผู้ตายบอกกลับมาว่าไม่ขาย
เขาบอกว่าน้ำเสียงที่ใช้เนี่ยลักษณะเหมือนจะไล่ให้เขาไปไกลเขาก็เลยรู้สึกโกรธ
พอโกรธแล้วก็เลยขับรถอ้อมไปที่หลังบ้านแอบเข้าไปในบ้าน
คว้ามีดทำครัวติดมือไปเพื่อที่จะทำร้ายแต่คนที่อยู่ในบ้าน
วิ่งหนีขึ้นไปชั้นสองของบ้านแล้วคนร้ายตามขึ้นไปติดติด
จากนั้นพอประชิดตัวใช้มีดจ้วงแทงหลายครั้ง

จากนั้นหลบหนีไปออกทางหลังบ้านนะคะ
แล้วก็ขับรถที่ใช้ขับรถเอามีดที่ใช้ในการก่อเหตุ
ทิ้งใกล้กับรั้วโรงเรียนอนุบาลพังงา

ที่ทำงานเปลี่ยนเสื้อผ้าทำงานตามปกติ

นี่คือถือว่าตำรวจทำงานเร็วนะคุณผู้ชม

แล้วบ่ายมีการนำตัวมาแถลงข่าวแล้วด้วยนะคะ
ทีนี้แรงจูงใจคนร้ายเขาบอกนะว่าผู้ตายที่เป็นอดีตสอท
คือเวลาที่ทางคนร้ายไปส่งแก๊ส
ทางผู้ตายนะชอบด่าว่า ทั้งแก๊สเก่าบ้างแหละส่งให้ช้าบ้างแหละ
ทีนี้มันก็เลยแค้นไงแค้นมาตลอด
ประกอบกับมันมีเรื่องของเขาที่เป็นเรื่องส่วนตัวที่เขาเครียด
เพราะว่าเขาไปทำนักศึกษาคนหนึ่งท้อง
แล้วแม่ของนักศึกษาเนี่ยนะมาบอกกับผู้ชายคนนี้ว่าต้องไปหาตังค์มานะ
จะมาให้ลูกสาวฉันทำแท้งแต่ถ้าเกิดแกไปหาตังค์หมื่นห้ามาไม่ได้เนี่ย
ฉันจะแจ้งความเอาผิดแกทีนี้ค่ะคนร้ายเขาก็เครียดสิ
ไม่รู้จะทำยังไงพอขับรถมาส่งแก๊สใกล้บ้านผู้ตาย
จะแวะซื้อลูกชิ้นอ้าวโดนไม่ขายให้อีกก็เลยแค้นแล้วก็มาก่อเหตุนะคะ
หลังจากจับกลุ่มตัวได้ช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
เช้ามืดค่ะตำรวจเตรียมจะนำตัวผู้ต้องหาที่ชื่อว่านายโอเนี่ยนะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพสี่จุดด้วยกัน
ถามว่าทำไมต้องไปตั้งแต่เช้ามืดและภาพเนี่ยค่ะเป็นภาพนิ่งนะมืดแบบนี้
เพราะเลี่ยงที่ญาติผู้ตายจะมารอดูการทำแผนและจะเกิดการรุมประชาธรรมขึ้น
จุดไหนที่ไปทำแผนบ้างจุดแรกก็คือการไปชี้จุดบริเวณอาคารพาณิชย์
นำผู้ต้องหาชี้เพียงประตูหน้าอาคารจุดทิ้งมีดจุดที่หลบหนี
จนกระทั่งจุดที่กลับไปทำงานตามปกติ
ซึ่งผู้ต้องหาก็คงยืนยันว่าทำไปเพราะบันดาลโทษะที่ไม่ขายลูกชิ้นให้เขา
ขณะที่ญาติของผู้ตายค่ะขอให้พนักงานตรวจสอบปัสสาวะผู้ต้องหาหน่อย
สรุปแล้วมันออกมาเป็นสีม่วงด้วยนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบต่อไปว่า
สารเสพติดที่ทำให้ปัสสาวะเป็นสีม่วงคือสารชนิดใด
และจากผลนี่แหละญาติก็เลยปักใจว่า
มูลเหตุที่ทำให้ผู้ต้องหาก่อเหตุครั้งนี้น่าส่วนหนึ่งน่าจะเกิดจากการคลั่งยาเสพติดนะคะ
เจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อนนะคะ
ขณะที่คนร้ายได้กล่าวขอโทษไปถึงญาติ
พี่น้องของผู้ตายบอกว่าทำลงไปเพราะความโกรธควบคุมสติไม่ได้
ถ้าย้อนกลับไปได้จะไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาด
แต่ย้อนกลับไปไม่ได้นะคะดำเนินคดีต่อไปค่ะ